ส่วนที่จังหวัดนครปฐมนะคะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเชิงรุก
ไปเจอแรงงานเมียนมาร์สิบคนอืมซ่อนตัวอยู่หลังวัดอ้าว
คือแอบหลบมายังไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนอย่างไรเนี่ยค่ะ
ที่วัดดอนตูมสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบวัดดอนตูมในจังหวัดนครปฐมเพราะมีคนมาแจ้ง
เจอแรงงานชาวกัมพูชาขออภัยไม่ใช่เมียนมานะคะกัมพูชานะคะ
ซ่อนตัวอยู่หลังกุฏิพอนำกำลังไปถึงเนี่ยปรากฏว่า
เป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงสองคนแล้วก็เด็กอีกสามคน
รวมทั้งหมดแรงงานกัมพูชาสิบคนนะคะ นางวรรณการข่าวล่า
แรงงานจังหวัดนครปฐมบอกว่าพอผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
สั่งการให้ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกับ
พ่อค้าแม่ค้ากุ้งทะเลสดที่จังหวัดสมุทรสาครก็เลยออกตรวจสอบเชิงรุกเลยค่ะ
อย่างต่อเนื่องจากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้งสิบคนไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหนังสือเดินทางและไม่มีการตรวจคัดกรองโรคนะคะ
เขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ มาจากกทมนะคะ
ไปทำงานก่อสร้างที่นครปฐมแล้วนายจ้างอะอีกแล้วนะคุณ
ค่ะ เอาเขามาปล่อยทิ้งไว้ในวัด ก็อาจจะด้วยกลัวเรื่องเพราะตอนเนี้ย
ตรวจสอบเชิงรุกทั้งหมดเลยเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเราก็อ่านข่าวแล้ว
นี่มาหลายข่าวแล้วนะคะที่ในจ้างเนี่ย
แรงงานต่างด้าวที่ตัวเองรู้ก็รู้ว่าเอาเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
แล้วเอาเขามาทำงานใช้งานเขาพอถึงเวลาก็เอาเขาไปปล่อยทิ้ง
แบบไม่ดูดำดูดีแบบนี้อะค่ะตอนนี้ประสานไปยังนายจ้างของแรงงาน
กัมพูชาเหล่านี้แล้วนะคะว่าให้นำหลักฐานมาแสดงจนกระทั่งบ่ายโมง
นายจ้างก็เอาหลักฐานมาแสดงตัวแล้วก็รับตัวกลับไปแล้วแต่เดี๋ยวอันนี้ต้องดูด้วยนะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเดินทางเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายเนี่ยนายจ้างเองก็มีความผิดเหมือนกัน
อันนี้อาจจะต้องดูว่าต้องขยายผลไหมว่าเข้ามาได้ยังไงมาทางไหนผ่านใครมา ใช่